คุณยังจำได้ใช่ไหมวันพระรหัสที่ผ่านมา

ที่ถนนเพชรบุรีตัดใหม่

บอกว่าอยากให้เอาพวงหลีดไปวางด้วยนะ
อยากให้รถป้ายขาวหยุดให้บริการ
ทีนี้พอเป็นปัญหาแบบนี้มาแล้ว
ทางกรมการขนส่งทางบกก็เตรียมแล้ว

เดี๋ยวคุณผู้ชมส่งไลน์เข้ามาบอกกันหน่อยซิ
ว่าวิธีการนี้ของกรมการขนส่งทางบก

เพราะว่ากรมการขนส่งเขาเตรียมที่จะจัดทำแอปพลิเคชัน

มีการเรียกผู้ให้บริการเข้าไปรับฟังข้อกฎหมายแล้วด้วย
นายจงรักกิจสำราญกุลรองอธิบดี

ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล
ก็เชิญผู้แทนวินมอเตอร์ไซค์มาร่วมแสดงความคิดเห็น
รับทราบมาตรการแนวทางในการกำกับดูแล
ซึ่งกรมการขนส่งทางบกก็ยืนยันนะคะ

ให้บริการที่ตอบโจทย์กับคนมากขึ้น
ไม่ปฏิเสธการใช้แอปพลิเคชัน
สำหรับเรียกใช้บริการรถสาธารณะ
แต่ว่าการดำเนินงานต่างต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย

ไม่อนุญาตให้นำมอเตอร์ไซค์ส่วนบุคคล
มารับจ้างขนส่งผู้โดยสารเด็ดขาด
ส่วนกรณีกลุ่มรถจักรยานยนต์สาธารณะ
ก็เรียกร้องให้มีการควบคุมการให้บริการแอปพลิเคชัน
สำหรับเรียกรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลนั้นเนี่ย
เรื่องนี้ทางกรมบอกว่าอยู่ระหว่างประสานงาน
กับผู้ให้บริการแอปให้เข้ามาหารือกันหน่อย
ชี้แจงข้อกฎหมายที่ทุกฝ่ายต้องปฏิบัติตาม
นำรถจักรยานยนต์ส่วนบุคคล
มาใช้ในการรับส่งผู้โดยสารมีโทษนะคะ
นี่เลยคุณผู้ชมปรับ สองพัน บาท

ตามประกาศกรมการขนส่งทางบกปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ถ้าไม่แสดงใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท อันนี้คือเป็นโทษนะคะ
อกจากนี้กรมการขนส่งทางบกเขาก็มีแผน
ที่จะทำแอปพลิเคชันเรียกใช้บริการรถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
เพื่ออำนวยความสะดวกสบายในราคาที่เป็นธรรม
รวมถึงแก้ปัญหาผู้ให้บริการและผู้โดยสาร

เดี๋ยวจะเปิดใช้บริการเปิดใช้งานจริงในสิ้นปีนี้

ถ้าเกิดว่ากรมการขนส่งทางบกจะมาทำแอปเอง

เรื่องนี้ก็มีรายงานมาจากทางด้านของพลโทคงชีพ
ตันตระวานิสโคศกกระทรวงกลาโหม
เพราะว่าที่ต้องไปถึงทหาร

คสชต้องเข้ามาดูแลนะ นะครับโดยบอกว่าพลเอกประวิตร
วงสุวรรณบรองนายยกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้กระทรวงคมนาคม
โดยการหาบรือให้คำนึงถึงสองหลักการสำคัญคือ
หนึ่งต้องไม่ขัดต่อหลักกฎหมาย
และสองต้องมีความปลอดภัยกับประชาชนนะครับ
ส่วนข้อเรียกร้องของกลุ่มที่ต้องการให้มีการยกเลิกการนำรถจักรยานยนต์

และผู้ขับขี่ที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะนะครับ

เพราะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพรบการขนส่งทางบก
โดยเชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะสามารถแก้ปัญหา
ตามกรอบของกฎหมายด้วยนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ก็มีปัญหาอีกส่วนหนึ่งโผล่ออกมาอีกแล้ว
บอกว่าก็มีนะพี่วินมอเตอร์ไซค์บางคน
ซึ่งจริงเขาก็มีใบอนุญาตเป็นป้ายเหลืองอยู่แล้ว
แต่ทีนี้รับจ๊อปเพิ่ม
เป็นแกรปด้วยเป็นป้ายขาวด้วย
งั้นตอนที่เขาวิ่งเป็นแกรปเขาก็วิ่งแบบป้ายเหลือง
เขาก็ถอดเสื้อวินออกนะฮะ
พอไปเข้าวินเขาก็ใส่เสื้อวิน
ทีนี้ทางวินเขาก็จะแก้อะไรกันยังไง
มันทับซ้อนกันอะไรเยอะแยะแบบนี้นะครับ